สำหรับสลากินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัลเนี่ย

แต่บางคนค่ะเขาพลิกวิกฤตนี้ให้มาเป็นโอกาสในการเสริมสร้างรายได้นะคะ
โดยเฉพาะสลากินแบ่งรัฐบาลสีสันมันไม่ได้ฉูดฉาดมาก
แต่ว่ามันมีความสวยงามด้วยลวดลายของมันอยู่แล้ว
ก็เลยมีคนคิดเป็นไอเดียเป็นความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้น
ด้วยการนำสลากินแบ่งรัฐบาลเก่าที่ไม่ถูกรางวัลนี่แหละค่ะ
นำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้จันทร์สร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ

กลุ่มผู้สูงอายุที่บ้านดงไทยตำบลนาทุ่ง
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
กำลังโชว์ฝีมือการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์อย่างตั้งใจ
หลังรวมตัวกันสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากสิ่งของเหลือใช้
โดยเฉพาะจากสลากินแบ่งรัฐบาลเก่าที่ไม่ถูกรางวัล
มาเป็นหนึ่งวัสดุในการทำดอกไม้จันทร์แบบนี้
กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มนี้จะใช้เวลาว่างออกไปรวมตัวกันภายในวัดโพทอง
ซึ่งเป็นจุดนัดพบในการช่วยกันประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์
ด้วยการนำสลากเก่าไปตัดแบ่งครึ่ง
ก่อนจะพับจับจีบให้เป็นรูปวงกลม
แล้วนำไปติดไว้กับทูบเทียน
จากนั้นนำก้านใหญ่ไม้ไปติดกับก้านอีกชั้นหนึ่ง
เท่านี้ก็จะได้ดอกไม้จันทร์พร้อมบรรจุใส่ถุง
จำหน่ายให้กับลูกค้า
ดอกไม้จันทร์จากฝีมือผู้สูงอายุ

นำไปใช้ในงานชาปนกิจศพตามชุมชนต่างๆ
โดยปกติแล้วจะนัดกันไปประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์
ตามที่ลูกค้าสั่งในราคาถุงละ เจ็ดสิบ บาทต่อ หนึ่งร้อย ชิ้น
โดยแต่ละครั้งจะประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ได้มากกว่า หนึ่งพัน ชิ้น
จนสามารถสร้างรายได้ให้แก่ผู้สูงอายุในชุมชน
รายได้จากการจำหน่ายดอกไม้จันทร์หลังหักค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆแล้ว
ทางกลุ่มผู้สูงอายุยังยกรายได้ให้กับทางวัดโพทอง เพื่อนำไปสร้างศาลาวัด
นอกจากจะมีรายได้จากสินค้าทำมือแล้ว
ยังถือเป็นส่วนหนึ่งของการได้ทำบุญให้กับวัดอีกด้วย
อิ่มอกอิ่มใจกันไปตามๆกัน
ผลิตภัณฑ์ดอกไม้จันทร์จากสลากกินแบ่งรัฐบาลเก่าที่ไม่ถูกรางวัล
กลุ่มอาชีพคนพิการและผู้ดูแลคนพิการตำบลวังกะพีอำเภอเมืองอุตรดิตถ์
ยังรวมกลุ่มการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์จำหน่าย
ผ่านการสนับสนุนของศูนย์บริการคนพิการจังหวัดอุตรดิตถ์
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุตรดิตถ์อีกด้วย
พร้อมข้อความระบุขอรับบริจาคสลากินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัล
เพื่อนำไปให้ผู้พิการได้นำไปสร้างอาชีพ
สำหรับผู้ที่สนใจจะบริจาคสลากินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัล
ท่านสามารถบริจาคได้ที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดอุตรดิตถ์ ศาลากลางจังหวัด
เพื่อเป็นการสนับสนุนการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้ครอบครัวของกลุ่มผู้พิการอีกด้วย
ปวีณารัตนญาติข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน